อีกหนึ่งคู่ที่สถานะก็คลุมเคลือไม่แพ้กัน
นั่นก็คือใบเตยสุธิวันและดีเจแมน
มีข่าวรักเลิกออกมาหลายระลอกมากเลยนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดเจอตัวเพื่อนสาวคนสนิทอย่างไฟล์เวรุรี
นักข่าวก็เลยเจาะไมค์สัมภาษณ์สักหน่อยว่าสถานะความสัมพันธ์ตอนนี้
ระหว่างใบเตยกับดีเจแมนเนี่ยเป็นยังไงกันแน่
รักหรือเลิกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งสาวไฟล์เวลุรีเนี่ยก็ได้เปิดเผยถึงสถานะเรื่องนี้ว่า
ไม่ขอฟันทงว่าเลิกหรือไม่
ส่วนตัวเนี่ยเธอคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ห่าง
และอยากให้ใบเตยและดีเจแมนออกมาชี้แจงด้วยตัวเองจะดีกว่า
ทั้งนี้นะคะสาวไฟล์ยอมรับว่าเตรียมที่จะพาใบเตยเนี่ย
กระเป๋าบินลัดฟ้าไปนิวยอร์กหนึ่งเดือน
และไฟล์ก็ถือโอกาสไปหาหวานใจด้วยเหมือนกันค่ะ
เป็นช่วงพักผ่อนพักสมองพักทุกอย่าง
พอไปที่นู่นมันน้องมันต้องไปนาน
หนูว่าหลายคนเนาะเสียค่าตัวไปแล้วมันก็ต้องแพง
แล้วก็คือสถานที่ท่องเที่ยวมันเยอะแล้วเมืองมันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากไปทั่วไปจากเมืองไทยมีหนูกับพี่เตยสองคนเนี่ยแหละค่ะ ก็มองว่าแบบเป็นทริปพักใจของใบเตยหรือเปล่า โอ้ยไม่รู้ หนูไม่รู้นะคะก็จริงๆมันเป็นมันเป็นทริปที่วางไว้นาน

เป็นน้องเราก็คอยให้กำลังใจดีกว่า ถ้าเกิดเขาอยากระบายหรือว่าอยากอยากจะพูดอะไรมาเดี๋ยวเขาก็คงคงมาปรึกษามาเล่าให้เราฟังเอง สามารถฟันธงได้ไหมคะว่าเขายังดีกันอยู่หรือว่าเขาแบบว่าเออ มาตรวจกันแล้วอะไร ห่างกันแล้วอันไม่รู้เลยค่ะ ต้องไปถามถามที่
ยังไงก็ต้องรอใบเตยสุธีวันออกมาชี้แจงแถลงไขด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ